ใกล้วันออกสลากแบบนี้บางคนก็หาที่พึ่งทางใจกัน หาว่าที่ไหนแม่นที่ไหน เด็ดให้เลขบ้างแต่ระวังคุณผู้ชม มันจะมีแก๊งที่หลอกไปว่ามีคนให้เลข ค่ะ อา ครับ
เนี่ยเหรอสาวเสียรู้เนี่ยนะ เนี่ยข้างหลังเนี่ย เสียเป็นแสนทั้งเงินทั้งทองครับคุณผู้ชมฮะ ครับ
คนเสียหายนะมีสองคนนะ คนแรกชื่อคุณรจนาครับอายุ สามสิบเก้า ปีอีกคนชื่อคุณวรรณภาอายุ สามสิบแปด ปี
คนนี้อยู่ในตำบลยางโกลนครับจังหวัดพิศนุโลกไปโดนแก๊งใบ้หวยหลอกไปทำพิธีบริเวณทางเข้าสำนักสงฆ์ห้วยบ้าง
ด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่งเป็นเขตพื้นที่รอยต่อกัน
ก็เลยพากันไปแจ้งความที่สพโคกงาม
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุนี่สองคนทางซ้าย

เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านตำบลยางโกลนครับ

ทะเบียนหกหนึ่งสองห้าจังหวัดเลยมาจอดหน้าร้าน
มีผู้หญิงสองคนมาสั่งเกาเหลาถุงหนึ่ง
แล้วก็ชวนเธอคุยเรื่องหวยครับ
บอกว่านี่นี่พี่รจนามีพระนะให้หวยอย่างแม่นเลยอะ
อยากให้เธอไปร่วมพิธีขอเลขเด็ดด้วยกันเลย
จะได้มีเงินแสนเงินล้านกันจะรวยก็คราวนี้แล้ววะ

แล้วก็ขอเบอร์โทรของเธอไปด้วยครับ
วันต่อมาผู้หญิงคนนั้นโทรมาชวนพี่รจนาไป
ไปร่วมพิธีไหว้ครูแล้วก็ ต่อชะตา ค่ะ
นัดเจอกันที่ทางเข้าสำนักสงฆ์ห้วยบ้าง
เธอก็ไปกับนางสาววรรณภาครับ
มีการวางค่าครูคนละแปดร้อยบาท

นัดเจอกันอีกครั้งที่ทางเข้าสำนักสงฆ์
อีกฝ่ายมากันสี่คนเป็นหญิงสามชายหนึ่ง
พอเจอกันแล้วก็พากันเดินเข้าไปในป่านะ

ตลอดทางมีการจุดทูปปักไปตลอดทางเลย

ไปพบพระรูปหนึ่งนั่งทำพิธีไหว้ครู

แล้วก็บอกให้นางสาวรจนาเนี่ย
วางเงินสด สองหมื่นห้าพัน บาท
วางสร้อยคอทองคำหนักสามบาท

ยังไม่หมดอีกเหรอคะ ยังไม่หมดครับพี่ปุ้ยฮะ
ส่วนคุณวันนภาเนี่ยวางเงินไปห้าพันไว้บนจาน
แล้วก็ถึงเวลาแล้วทำพิธีขอโชคขอลาบกัน
ครับ พอเสร็จพิธีก็เอาเงินและทองใส่ถุงผ้า
แล้วก็มีการบอกให้ทั้งสองคนนะ
ทั้งคุณรจนาทั้งคุณวรรณภาเนี่ย
ไปจุดทูปทำพิธีต่อที่วัดอีกแห่งหนึ่งห่างไปหนึ่งกิโล
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ เริ่มแปลกๆแล้วนะ
แล้วก็จะมีการขับรถตามกันไปตามกันไป

แต่อีกฝ่ายไม่เห็นตามมาเลยนี่ อีกฝ่ายหายไปเลยฮะ ครับ
ตอนนั้นแหละเธอสองคนก็เลยถึงรู้ว่า
โดนหลอกเข้าซะแล้วก็เลยไปแจ้งความไว้
แล้วก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า
คุณผู้ชมถ้าดูข่าวอยู่อย่าไปเชื่อใครง่ายนะ
อย่าไปโลภมากไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบเธอเสียทั้งเงิน
เสียทั้งทองเป็นแสนเลยอะ นี่แหละกลอุบายของแก๊งที่มาต้มเธอนะฮะ
มันจะมีอยู่ประมาณสักสองอย่างคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือเดี๋ยวไปทำบุญต่อนะ
อีกอย่างหนึ่งคือนี่ของอยู่ในห่อแล้วนะ
แต่อย่าเปิดนะอย่าเปิดเดี๋ยวต้องไปเปิดที่บ้านนะ

อะไรแบบนี้แหละครับคุณ ผู้ชมฮะ เปิดที่บ้าน
กลงนะครับฟังเอาไว้แล้วก็เอาไว้ระวังตัว